สำหรับในคืนนี้อยากจะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศพระราชพิธี
ที่มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยไปในช่วงสายๆนะคะ
พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ซึ่งในวันนี้นะคะวันพืชมงคลเป็นวันที่เกษตรกรไทยก็จะถือเลิกดีนะคะ
ในการเริ่มต้นทำการเกษตรในการเริ่มต้นปลูกพืชปลูกข้าวนะคะ
ซึ่งนี่ก็คือบรรยากาศสำหรับพระราชพิธีเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
นายธีรพัฒน์ประยูสิทธิ์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ทำหน้าที่พระยาแรกนาได้ตั้งสัตยาธิษฐาน
เนื่องในวันพฤชมงคลหยิบได้ผ้าห้าคืบ
พยากรว่าน้ำปีนี้จะมีปริมาณพอดี
ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์
พลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
ส่วนผลเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคปีนี้
พระโคกินข้าวและข้าวโพด
พยากรว่าธัญหารพลาหารจะบริบูรณ์ดี
พระโคกินงาพลาหารพักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
พระโคกินย่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร
ธัญญาหารพลาหารภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
พระโคกินเหล้าทายว่าการคมนาคมสะดวกขึ้น
การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้นทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขณะที่ทางเกษตรกรจังหวัดต่างทั่วประเทศ
ก็ถือเลิกดีวันพฤชมงคลปลูกพืชผลทางการเกษตรนะคะ
อย่างที่จังหวัดสงขลานางแม่หญิงวันนาอายุ หกสิบสี่ ปี
เกษตรกรที่บ้านพรุชบาหมู่เจ็ดตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหัดใหญ่
แปลงปลูกแตงกวาหรือว่าแตงไข่เข้วันนี้
เพราะเชื่อว่าผลผลิตจะเจริญงอกงาม
สร้างขวัญและกำลังใจในการทำการเกษตรกันต่อไปค่ะ
ส่วนชาวนาที่บ้านสะขี้ตุ่นตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรำ
ก็เริ่มไถหวานข้าวตามความเชื่อในวันพฤชมงคล

เพราะเชื่อมั่นพระบารมีพ่อหลวงของแผ่นดิน
จะทำให้ต้นข้าวเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์และได้ผลผลิตดี
เช่นเดียวกับที่จังหวัดอุดรธานีจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดน้องคายนะคะตอนนี้ชาวนาก็ลงมือปรับที่นา
แล้วก็เตรียมหวานกล้าเริ่มต้นการทำนาตามความเชื่อ
แม้ว่าจะต้องเสี่ยงดวงรอฝนตกลงมาค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะชาวนาบ้านวังหิน
ตำบลห้วยน้ำหอมอำเภอลาดยาวช่วยกันหวานเมล็ดพันธุ์ข้าว
แปลงนาที่เตรียมไว้ในวันพฤชมงคล
ชนะบอกว่ามีการตั้งจิตอธิษฐานขอให้ข้าวที่ปลูกในวันนี้
เจริญงอกงามแล้วก็ขายได้ในราคาดีค่ะ